คุณลุงวัย ห้าสิบสี่ ปี ชาวบุรีรัมย์ค่ะ ได้ใช้ชีวิตตามพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
คุณลุงได้มีการขุดสระเอาไว้เพื่อเก็บน้ำนะคะแล้วก็ปลูกต้นไม้โดยรอบไร่นา
เป็นการพลิกฟื้นธรรมชาติเพื่อทดแทนคุณแผ่นดินค่ะ
ในดวงศรีสิริงามวัย ห้าสิบสี่ ปี
ชาวนาบ้านลุมปุ๊กหมู่ที่หนึ่งตำบลลุมปุ๊กอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
เป็นชาวนาอีกคนนึงนะคะที่น้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มาปรับใช้ในการทำไร่นาสวนผสมบนเนื้อที่ สิบสาม ไร่
โดยแบ่งพื้นที่นาบางส่วนขุดสระแปดลูกเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้ง
จากในพื้นที่ไม่มีแหล่งน้ำไหลผ่านต้องอาศัยน้ำฝนเพียงอย่างเดียว
เน้นการปลูกไม้ยืนต้นค่ะ เช่นต้นประดู่ ต้นยางนา ต้นพยูง ต้นจิก ต้นสะเดา
และต้นศึกหรือขุนศึกรอบพื้นที่ไร่นากว่า หนึ่งพัน ต้น
เพื่อเป็นการพลิกฟื้นธรรมชาติ ควบคู่กับการทำไร่นาสวนผสมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
จนถึงปัจจุบันเป็นเวลากว่า สิบ ปีแล้วนะคะ
ที่สำคัญเป็นการคืนความสมดุลให้กับธรรมชาติ เป็นการตอบแทนคุณแผ่นดิน
ตามพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วย
คุณลุงยอมรับว่าที่ผ่านมาไม่เคยรู้คุณค่าของป่าและน้ำ
คิดแต่เพียงว่าทำอย่างไรดินจะดีเพื่อให้การทำนาปลูกพืชผักสวนครัว
ให้ได้ผลผลิตดีเท่านั้นแต่ไม่เคยได้ผลตามที่หวังไว้
จนกระทั่งน้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาปรับใช้
ทั้งการขุดสระกักเก็บน้ำปลูกต้นไม้รอบพื้นที่ไร่นา
ก็เกิดประโยชน์หลายด้านค่ะทั้งสร้างความชุ่มชื้นให้กับผืนดิน
ส่งผลดีกับการทำไร่นาสวนผสมและยังคืนความสมดุลให้ธรรมชาติ
เป็นการตอบแทนคุณแผ่นดินอีกทางหนึ่งค่ะ